แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราพูดคุยกันแบบหมดเปลือก

ต้องไปนั่งก่อนไหมคะ ใช่เพราะเราคุยกันแบบ
ยาวๆป่ะ เชิญค่ะเดินแบบไปเลยค่ะ เรียนเชิญขออะพี่เดิน ไปแบบ

ไอ้ตีนิดตีนิดนี่คืออะไรอะ

ทีมงานก็เปิดดนตรีซะเขาขายหล่อไม่ได้ขายตลกโอ้

คุณผู้ชมก็อย่าลืมทักทายกันมานะคะ
ช่วยตั้งคำถามกับพี่ก๊อฟหน่อย

ก็อย่างที่ทราบกันอยู่ก็คือไปศัยกรรมมา

ทำมานานกี่วันแล้วคะตอนนี้ผ่านมา

รู้สึกมีความกังวลใจอะไรไหมคะหลังจากที่ทำมาแล้ว

ยังไม่รู้ว่าจะกังวลอะไรนะเพราะว่าไม่เคยทำแต่ก็ คงจะเป็นเรื่องของอ๋อ
ของของเรื่องของจมูกมากกว่า

เดี๋ยวเอางี้ก่อนดีกว่าไล่เรียงกันมาเลยดีกว่า
ว่าสาเหตุในการไปทำศัลยกรรมคุณ
คุณอยู่มาเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีเพิ่งนึกขึ้นได้เหรอคะพี่

ทุกคนมาจะทำร้ายสาวนุ่นหมดเลย โอ้ อยากจะทำร้าย เชอรี่กัน
ว่าทำไม คือย้ำย้ำอายุมาก

ล่ะพี่ก๊อฟน้องอยากรู้มากเลย

คือมันหลายหลายประเด็นมากเออหลายเหตุผลมาก
คืออันดับแรกเลยเนี่ยคือว่าจมูกพี่อะมันมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆคือย้อน

เราก็ใหญ่ยังไงวะพี่ผมก็ว่าเหมือนเดิมเราชินหน้าเราไง

แล้วแม่เราก็จมูกเล็กพี่ชายเราก็จมูกเล็ก

ปรึกษาหมอไหม เคยถามคุณแม่ไหม

หน้าตาพี่ก๊อฟก็เป็นคนที่ดูแล้วน่ารักอารมณ์ดีเห็นแล้วมี

เพราะพี่ก็ถือว่าคือพี่ไม่ได้เป็นพระเอกอะนึกออกไหม
เพราะฉะนั้นก็เออไปไหนมาไหนเพื่อนองค์เพื่อนอำออกรายการ

มันผ่านไปเรื่อยเนี่ยปรากฏว่า สอง ปีที่แล้ว

เพราะว่าคนจะได้ไม่ต้องรอ
แสดงว่าเราโดนล้อโดนบูลลี่เรื่องจมูกเรื่องหน้าตามาตลอดเหรอคะ

อะอะไรอย่างเงี้ย แล้วโกรธไหมแบบถ้าถ้าถ้าแซวกันเล่นๆในรายการโกรธไหม
เราไม่โกรธเพราะว่ามันก็เพื่อนฝูงกัน
บางทีเราก็มีแอบคิดเหมือนกันนิดนึง
แต่ว่าสองคือคือแม่คุณคุณแม่คงรู้สึกว่าแบบเอ้ยทำไมลูกฉันโดนล้อเยอะ ค่ะ
ไม่งั้นแม่ไม่พิมพ์ไลน์มาหรอก นึกออกปะ เราเลยรู้สึกว่าเอ้ย อ๋ออ๋อ
ในเมื่อมันมีช่วงโควิดแล้วมันก็หยุดยาวอยู่
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอดีละครที่เราถ่ายอยู่ปิดกล้องไปแล้ว
เรื่องใหม่เขาก็มีมีไทม์ไลน์อยู่ว่าจะเปิดช่วงสิงหา

เพราะว่าเราไม่ได้มีปัญหาแค่จมูกที่มันใหญ่เกินไป

จมูก ใช่ต่อมาคือเรื่องปากด้วย
ปากพี่เนี่ยคือพี่จะเป็นคนที่เป็นซนเด็ก

พี่ก็เลยแบบว่าหัวไปชนเตียง อืม

พอแตกเสร็จแม่เขาก็หวังดีเขากลัวลูกเจ็บ

พอไม่พาไปเย็บปุ๊บมันก็เลยเป็นเป็นติ่งเป็นคีลอยด์
เหมือนปากเจอ ออกมา ใช่ไหมคะ เหมือนปากเจอ

คือมันเป็นคีรอยมาจากไปชนกระแทกเตียง
ใช่ เราก็เลยบอกว่าอะไหนๆก็จะทำจมูกแล้วก อ๋อ

เดี๋ยวนะ พี่ก๊อฟ อ๋อ เพราะ ว่าเราเคยไปฉีดแล้วคีลอยด์มัน มันเล็กลงได้ประมาณหนึ่งแค่นั้น อ๋อ

ในส่วนของจมูกพี่ก๊อฟทำอะไรกับจมูกบ้างคะ?
จมูกอะครับก็หลักๆเลยก็คือนี่แหละเราตัดปีกออก
เพราะว่าปีกตรงเนี้ยตอนก่อนหน้านี้
พอดีไม่คงไม่มีรูปเทียบนะ

เอาง่ายพี่อยากมีจมูกเหมือนเหมือนแม่เหมือนพี่ชาย
อ๋อค่ะ และในส่วนของความโด่งของดั้งเราเพิ่มเติมไหมพี่
อันดั้งเนี่ยความความจริงเราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำ
แต่คุณหมอบอกว่าคงต้องเติมเข้าไป

เพราะว่าพอเราตัดปีกไปแล้วเนี่ยครับ
คือมันพอไม่พอไม่มีดั้งขึ้นมาเสริมเนี่ยเนื้อตรงเนี้ย
มันจะไม่รับกัน เออมันจะไม่รับกัน มันก็เลยต้องเติมเข้าไปหน่อย อ๋อ
เราก็อ่าโอเคมันต้องเติมเราไม่ได้เรียนตรงนี้มานะ

เพราะว่าณวันที่เราจะเลือกคุณหมอสักคนมามาทำหน้าให้เราเนี่ย
เราต้องศึกษาแบบเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
จากจมูกแล้วปากปากนี่ไม่ได้ทำแค่ปากบนที่เป็นคีรอย
คือทำกระจับด้วยแล้วก็ทำปากล่างด้วยใช่ไหมคะ

เปล่าเราทำแค่คีลอยเอง

คีลอยด์ตรงนี้เฉือนออกเฉือนออกแล้วก็ระหว่างที่หมอทำอะไรอย่างเงี้ย
หมอ ทำอย่างเงี้ยหมอหมอก็จะแบบว่าเฉือนออก ค่ะ
เสร็จหมอก็จะเออ ทำกระจับด้วยเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งเราก็นอนอยู่แล้วก็เออ อ๋ อ

ก็คือต้อง balance ได้ สาม ส่วน ใช่นะ

ทั้งมวลพี่ก๊อฟกี่อย่าง

นี่ไง นี่ไงคะทำให้ดูว่าทำอะไรบ้างนะคะ

ทำปากกระจับตกแต่งริมฝีปาก
แล้วก็มีโบท็อกหางตากรามทั้งสองข้างด้วย

ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เป็นระยะเวลากี่วันแล้วคะพี่ก๊อฟ

แล้วว่าถ้าจมูกมันไม่เล็กลงจะทำอีกเหรอคะ?
คืออย่างนี้คือเราต้องดูก่อนคือว่าไหนๆเราตัดสินใจทำแล้ว ค่ะ

เราไม่ได้แบบว่าเราไม่ได้ไปเสพติดศัลยกรรมนะนึกออกไหม
แต่ว่าคือประเด็นคือเราอยากให้จมูกเราเหมือนแม่กับพี่ชาย

เราก็โอเคปล่อยไปตามไทม์ไลน์ของเขา

ทั้งมวลตรงไหนเจ็บที่สุด
พี่จะบอกว่าส่วนหนึ่งในการทำของพี่เนี่ย

มันทำหลายที่นึกออกปะ พร้อมกัน ค่ะทำพร้อมกันไหมพี่ พี่ไม่กลัวเหรอทำหลายที่นะ โอ้ผู้ชายเขาต้องกลัว เข็มอะ แบบเท่าๆกัน พี่กลัวมาก คือขนาด เอางี้ พี่พี่ผมร่วงทั้งหัวพี่ยังไม่กล้าผ่าปลูกผมเนอะ อุ้ยแต่อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่เขาบอกว่าพี่ก๊อฟทำผมแบบปลูกผมด้วยอะ เออ เออคือพี่กลัวมาก อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนเรื่องกลัว
อันนี้คือปลูกพี่ยังไม่กล้าแล้วนี่มันทำอยู่หน้าพี่อะ

เอาเหรอ อุ้ยขอจับมือหน่อย หนูนี่ ถลกทั้งตัวเลยค่ะ แค่ยาชา แค่ยาชา เออแค่ยาชาเพราะคือพี่รับรู้หมดทุกอย่าง ทุกวินาทีไม่ว่าจะ อ๋อ

แต่เราอ่าน มีอ่านมีอ่านมีอ่านคืออ่านเฉพาะคนที่เข้ามาในพื้นที่เรา หรอกปะเช่น ไอ จี เรา Facebook เราอะไรเงี้ย แต่แต่ถ้าหากว่าไปลงตาม ค่ะ รูปก็รูปเราเราอยากลงที่เรา
พวกโซเชียลต่างๆเงี้ยเราไม่อ่านเพราะเรา อ่าคืออย่างงี้มันมันต้องไล่ไล่ไล่เป็นส่วนก่อน อ่านแล้วฟ้องไหม
ก็บอกแล้วว่าเราอโหสิกรรมอยู่แล้วใช่ไหม เพราะคือพวกอโหสิกรรมก็คือพวกที่เอ่อเข้ามาแล้ว ค่ะ
เพราะนี้หวังดีกับคุณนะ
ค่ะ เดี๋ยวแฟนคลับเขาจะทัวร์ลง
ที่คุณซะเปล่าๆเราก็จะลบออกให้ อันนี้เบาๆก่อนลบออก

เดี๋ยวเราก็จะปล่อยไปตามระบบระเบียบ

ก็คือพวกที่อยู่ก็แวงขึ้นมารุนแรง
ไปศัลยกรรมหน้ามาแสดงว่าที่ผมร่วงครั้งที่แล้ว

แสดงว่าศัลยกรรมปลูกผมด้วยดิ

เกี่ยวกับอาชีพของครอบครัวพี่แล้ว

ถ้าหากว่าคุณหาว่าผมไปปลูกผมมา ค่ะ
ไปศัลยกรรมมาเนี่ยผมให้คุณล้านหนึ่งเลย

แต่ถ้าคุณพิสูจน์ไม่ได้

แล้วก็ดำเนินคดีตามพรบคอมพิวเตอร์
ก็คือปรับไม่เกิน สองแสน บาท

และไม่มีการประนีประนอมนะ

คุณมาวุ่นวายกับอาชีพที่เป็นแกนหลักของครอบครัวเรา

เพราะพี่เป็นเป็นเสาหลักของบ้านไง
ก็คือพี่ถือว่าเฮ้ยมันไม่ได้มาแค่ลามปามเราคนเดียวละเฮ้ย

ยิ่งมา ใส่ ความ เกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์เราอะไรอย่างเงี้ยเออเรา จัดการ ได้ ในส่วนที่เขาเข้ามา

ตอนนี้พวกหนูสามคนเนี่ยนั่งมองอย่างนี้

กอล์ฟแล้วหนูล่ะคะ พี่